วัดพยาวค่ะไปดูชาวบ้านเขาหน่อย
เขาบอกว่าฮือฮามากเพราะว่าต่อหัวเสือเนี่ย
มันมาทำรังแล้วรังที่ทำนะลักษณะคล้ายกับลูกระคังเลย
ค่ะ วัดวัดกิวแก้ว
ตำบลห้วยเข้ากำอำเภอจุนจังหวัดพยาว

เพราะว่าที่วัดแห่งนี้ก็มีพระอุโบสถพระวิหารสวยสดงดงาม
แต่สิ่งที่เราจะพามาดูไม่ใช่แค่ความสวยงามของสถาปัตยกรรมแห่งนี้เท่านั้น
แต่จะพาไปดูรังของต่อหัวเสือ
เนี่ยคุณผู้ชมมันทำรังอยู่บนยอดฉัดหอระคัง
ผู้คนเห็นแล้วก็โอ้โหตกใจกันทั้งนั้น
แต่ก็ไม่มีต่อหัวเสือมาทำร้ายพระเนรหรือผู้คนที่มาที่ทำบุญที่วัด
เนี่ยนะคะ ก็สูงด้วยแหละเอออยู่ของมันไปแต่มันแปลกตาไงคะ ก็มันสูงอะเนอะ อย่าลงมาเลย ครับ
ลักษณะของรังต่อหัวเสือเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเหมือนระคังเหมือนกันนะ
ทรงเหมือนระคังคว่ำอะค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็ขนาดความสูงของยอดฉัดหอระคังแห่งนี้ประมาณตึกสองชั้น
สูงเลยทีเดียวนะคะแล้วงงค่ะว่าเอ๊ะมันขึ้นไปทำรังตรงนั้นได้ยังไง
มาตั้งแต่เมื่อไหร่ ไปคุยกับรองเจ้าอาวาสค่ะ นั่นไง
พระพลลบศรีลสโทนะคะท่านบอกว่าต่อหัวเสือมาทำรังบนยอดฉัดหอระครังเนี่ยนะคะ
ครั้งแรกเนี่ยมันมาทำรังเล็กปล่อยผ่านไปมันก็ทำรังขยายใหญ่ขึ้นเรื่อย

เออก็ใช่อะต่อ

เอ้ยพึ่งไม่ได้เกี่ยวพึ่งไม่เกี่ยวอันนี้งานนี้ต่ออย่างเดียวครับ
ต่อมาทำรังรังขนาดใหญ่นี้ใช้เวลาสองเดือนนะคะ
แต่อยู่มาสองเดือนต่อก็ไม่เคยทำร้ายใครค่ะ
แล้วที่ผ่านมามีงานบุญสลักพัดของทางวัด
เปิดเพลงก็ดังตีกลองตีระคังก็ไม่ทำให้ต่อนั้นเกิดความรำคาญแต่อย่างใด
ทางวัดก็เลยคิดว่าเออก็คงจะไม่ทำลายรังต่อหรอก

ได้ทำร้ายคนใช่ไหมคะ แต่ก็เป็นห่วงนะ

ตีละครั้ง มันจะอาจจะตกใจ
ก็ตอนนี้มันยังไม่เกิดการรบกวนผู้คน

อยู่ที่สูงท่านก็เลยวางไว้แบบนี้ก่อน
เอาไว้ก่อนนะ เดี๋ยวดูสถานการณ์ต่อไปนะคะ